มันเป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นบนถนนแถวปฐุมธานี

ตอนที่เขาไปช่วยกันเนี่ยคนเจ็บบอกว่าพี่มีเพื่อนผมอีกคนนึง
ถูกลากไปนู่นกระบะลากไปนู่น
เขาขับรถไล่ตามกันนะฮะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หกเจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งทอผู้เท่าโนเนนอเนนหกเจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ คือลากร่างเข้ามาเนี่ยห้ากิโลเมตรนะฮะ
สุดท้ายคือคือเขาเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าคนที่ถูกรถคันนี้ลากมาตามถนนนี้เห็นไหมโอ้โห
บางมุมที่แสงไฟมันถึงนี่มันชัดเลยอะ

เพราะว่าตอนที่กระบะคันนี้ไปชนซาเล้งเนี่ย
เขาอาจจะยังเจ็บหรือเจ็บสาหัส
ค่ะ แต่ถูกลากมาเนี่ยฮะห้ากิโลเมตรนะครับ
รถคันนี้พยายามบีบแตรส่งสัญญาณนะให้หยอดให้จอดให้จอดอะ

คือขับเหมือนกับไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่พลเมืองดีบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะครับ
ตอนตามกระบะอิซูซูตู้ทึบสีขาวคันนี้
เหตุการณ์ตรงเนี้ยที่ขับไล่ไปเนี่ย

ในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานี
พอหยุดกันได้เนี่ยจอดกันได้เนี่ยสภ.คลองหลวงก็มานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะพอมาทันกันเนี่ยลงมาเนี่ยโอ้โห
คือคนขับรถกระบะคันนี้บอกไม่รู้ ไม่รู้ว่าลากใครมา
เอามีภาพตอนที่รถจอดไหมตอนที่เขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุกันนี่ฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ที่ถูกลากร่างมาห้ากิโลเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ
ทางป่อเต็กตึงก็มาตรวจสอบต้องใช้เครื่องตัดทางนะฮะ
ในการนำร่างของผู้ที่ติดอยู่เนี่ยออกมาจากรถ ตัวถังด้านใต้เนี่ยฮะ
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อลายลายทหารนะครับสวมเกงขายาวนะครับ
ไม่มีเอกสารติดตัวนะแต่ว่ามีเพื่อนเขาที่เจ็บอีกสองคน
ให้ข้อมูลกับทางป่อเต็กตึงเอาไว้ ว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกลากถูกลากมานะครับ
คนขับรถกระบะชื่อนายกิตติศักดิ์ คล้ายเรียนอายุยี่สิบห้าปี

นี่ฮะนายกิติศักดิ์อายุยี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาขับรถไปรับนมมาขาย
รับมาจากคลังย่านอำเภอคลองหลวง
ที่เห็นเนี่ยคือกำลังเดินทางกลับบ้าน
ไม่รู้เลยว่าไปชนรถซาเล้งตอนไหนนะ

ไม่เห็นไฟที่รถอะไรยังไงเลยที่ว่าไปชนรถซาเล้ง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไปลากใครอะไรยังไงมา
จนมีคนขับรถคันอื่นเนี่ยขับมาดักหน้า
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถชนคนตายแล้วติดอยู่ใต้ท้องรถ
พอจอดข้างทางแล้วมาดูก็ตกใจ
กิติศักดิ์บอกโอ้โหผมตกใจจนตัวสั่น

ผมวิ่งเส้นนี้ประจำพี่
เพิ่งเคยเจอเนี่ยพี่ครั้งแรกเนี่ยพี่มองไม่เห็นไฟเลย

แล้วเข้ามากันกี่คนเรารู้ไหม
ไม่เห็นเลยพี่ถามว่าใครอยากไปฆ่าคนตายพี่
แล้วแล้วเรารู้ได้ยังไงว่า
คือแฟนผมทักพี่ว่ามันมีแบบเป็นที่ปกติไงพี่
แล้วเบรกแล้วบีบแต่ด้วยแต่ตอนแรกผมไม่ได้ยินเนอะแฟนผมอะอันนี้
ผมก็เลยอ่าตบไฟข้างข้างทางอืม
แล้วเขาเข้ามาเขาบอกพี่ชนคนพี่พี่ชนคนพี่ผมก็ตกใจพี่สั่นหมดเลยพี่ตัวผมอะ
นี่ฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของกิติศักดิ์นะ

แต่ทางป่อเต็กตึงนะครับ ได้ชี้ให้ดูรอยเลือดที่เป็นทางยาวบนถนนนะฮะ ใช่ไหมครับ
เนี่ยยาวไปหลายกิโลเมตรห้ากิโลได้อะ
คือทางเจ้าหน้าที่ของป่อเต็กตึงเนี่ยบอกว่า
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถชนมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีคนเจ็บตกอยู่ในคลองน้ำข้างทางหนึ่งคนนะเจ็บอยู่บนถนนคนหนึ่ง
มีรถซาเล้งจมอยู่ในน้ำคันหนึ่งกำลังจะพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคนเจ็บบอกว่า
พี่ช่วยเพื่อนผมด้วย เพื่อนผมเนี่ยที่ถูกกระบะชนเนี่ยถูกลากติดกับกระบะไปด้วย อืม
อันนี้คือรอยเลือดใช่ไหมครับที่ที่เขาลากมาเหรอพี่หรือว่าไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
เขาลากมาประมาณสักกี่กิโลนะ
พอรู้ไหม ตั้งแต่เอราวัณหนึ่งจนกระทั่งถึงเอราวัณสี่แต่ละสะพานก็น่าจะประมาณสะพานละหนึ่งกิโลค่ะ

เขาลากมาจนกระทั่งเขาไปไม่ได้มันติด จอด อืมเห็น
แล้วเห็นเห็นเห็นได้ข่าวว่ามีพลเมืองดี ขับรถตามแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้หรือว่า

นายกิตติศักดิ์คนขับรถกระบะตู้ทึบนะครับสภ.คลองหลวงนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะ
ภูมิกับการสพคลองหลวงนะครับภูมิกับการสอบสวนนะครับบอกว่าตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ย
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะบอกขับรถไปรับนม จะ เอาไปขายแล้วช่วงนั้นขับรถกลับบ้าน อื้อฮือ ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าชนซาเล้ง ไม่รู้เลยว่าลากใครมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตที่ถูกลากร่างไปนะครับตอนนี้ทราบชื่อแล้วนะครับชื่อนายไพรวันเกตเจริญอายุสามสิบแปดปีนะครับ
คนขับรถกระบะเนี่ยคือนายกิติศักดิ์ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจขับรถขณะเมาสุราไม่หยุดช่วยเหลือแจ้งเหตุและไม่แสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำไปฝากขังนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนเรื่องของศพเนี่ยทางญาติญาติต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ

อืมเมามากด้วยขับเร็วด้วยลากเข้าไปไกลด้วย